คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องแปลกหน่อยที่จังหวัดพยาว
เขาว่ากันว่าไปเจอกับมะพร้าว

อ้าวไปดูกันหน่อย
มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ย

ประมาณสักสี่เดือนแล้วนี่พอเอาไว้ตรงนี้

ปกติถ้าปลูกเอาไว้อย่างนี้เป็นต้นกล้าอะไรก็ว่ากันไปเนี่ย
ส่วนใหญ่มันจะมาแค่หน่อเดียวนะน้องใบตองคุณชิสา

แต่มาต้นนี้โอ้โห

แตกยอดแทงหน่อมา
สาม อุ้ย สามหน่อเลย แล้วมันสูงไล่เลี่ยกันไง

ไปถามเจ้าของครับก็คือร้อยตำรวจตรีวินัย
วงขัดอายุหกสิบห้าปีเจ้าของบ้าน
บอกว่าเพาะพันต้นมะพร้าวไว้ก็ร้อยโต
แล้วไปปลูกเอาไว้หน้าบ้านหรือจะจำหน่ายอะไรก็ว่ากันไป
ตอนแรกก็ไม่คิดหรอกครับว่ามะพร้าวเนี่ยมันจะแปลก
และแทงหน่อมาถึงสามหน่อแบบนี้
คุณนักข่าวของเราที่พยาวเห็นปั๊บโอ้ยรู้ปุ๊บ
ว่ามันต้องมีการมาขอโชคแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บ
คุณพี่ก็เลยมาเป็นดูโอปั๊บปุ๊บ
เออเดี๋ยวดูโอปะปุ๊บ

ว่าเนี่ยน่าจะเป็นต้นมะพร้าวศักดิ์สิทธิ์
แล้วที่มาสามหน่ออย่างนี้น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่
สามนาง สามนางมีอะไรบ้าง อ๋อเหรอ
เจนนุ่นโบเจนค่ะเจนค่ะ
หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
คุณชอบดูอะไรอย่างนี้เยอะอะคุณจำ
มันนานแล้ว ดูเรื่องจริงบ้างนะ
ติดใจเจนุ่นโบไม่วางเลยเราอะ

มันไม่ใช่ มาโชว์ตัวมาโชว์การแสดงกับเรา
คุณผู้ชมก็แล้วแต่วิจารณญาณและความเชื่อกันไปทีนี้